เรื่องของการกินอาหารเด็กเนี่ยบางทีเราต้องคอยดูแลนะ ครับ
เด็กคนนี้สี่ขวบแม่พาไปกินเตี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยว อืม
หมูติดคอหายใจไม่ออกตาเหลือกแล้ว
ดีเจ้าของร้านมาช่วยไว้ทันคุณผู้ชมดูนะ อันนี้หมูร่วงแล้วพี่นะครับหมูร่วง
ก่อนจะเล่าเหตุการณ์พูดถึงวิธีช่วยก่อน
คุณผู้ชมครับคนที่เศษอาหารหรืออะไรก็ตามติดอยู่ในคอนะ
ท่านต้องมาจากด้านหลังนะ มาจากด้านหลังแล้วก็ล้วงไปด้านหน้า
เอาแขนเนี่ยรัดให้แน่นใต้ลิ้นปี แล้วดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นอย่างนี้

อย่าทำจากด้านหน้านะ ต้องทำจากด้านหลังนะคุณผู้ชมนะ อืม
นะฮะอ้าวมาดูเหตุการณ์กัน เพจปทุมธานีที่นี่มีแต่เรื่อง
ลงคลิปเอาไว้ น้องผู้หญิงเด็กผู้หญิงไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแม่กับป้า
หมูติดคอครับ แม่เห็นแล้วตาเหลือกแล้ว
พยายามเนี่ยฮะตบหลังน้องกะจะให้ออกไม่ออกครับ
คุณรัติกรหรือว่าคุณเพชรเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
อยู่แถวคลองสามบางยี่โถบึงยี่โถขออภัย
อำเภอธัญบุรี บอกว่าโอ้โหเห็นแล้วเด็กประมาณสี่ห้าขวบมากับแม่กับมากับป้า
เขาเนี่ยเดินมาดูร้านพอดีแม่กำลังทุบหลังเด็กแอ๊กแอ๊กกะจะให้หมูมันออก
ไม่ออกครับเด็กร้องเสียงดังนะฮะแล้วเขาบอกว่าเขาเพิ่งดูคลิปมา
ได้มีการศึกษามาแล้วพอเจอเหตุการณ์จริงก็เอามาทำปรากฏว่า
หมูออกมาฮะชิ้นหมูมันออกมาโอ้โห เนี่ยครับลูบหัวปลอบใจบอกไม่เป็นไรนะลูก
นะครับเอาฟังพี่รัติกรเล่าหน่อยฮะ
ผมเดินผ่านไปพอดีเลยเดินผ่านไปแล้วก็เลยวิ่งกลับมาเห็นแม่เขากำลัง
แบบเหมือนกำลังตีลูกอยู่ครับแบบตบลูกอะผมก็เลยจากด้วยความที่เคยเคยเห็นในคลิป
เคยเห็นในคลิปว่ามันจะต้องทำแบบอย่างนี้นะก็เลยวิ่งเข้ามาหาน้องเขาเลย
แล้วก็อุ้มน้องเขาอุ้มน้องเขาแล้วกระแทกประมาณสามสามทีสามทีแล้วก็เศษหมูเนี่ยกระเด็นออกมา
เอานี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้น